ไปดูกรณีรถเก๋งชนมอเตอร์ไซค์กันบ้าง
งานนี้กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนค่ะ

ค่ะแสดงว่าชนไม่เบาเหมือนกันนะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนชวนชื่น
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เห็นชัดเลยว่าภาพนี้นะคะ
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่สวมหมวกกันน็อกจอดอยู่ริมถนน
แล้วก็เหมือนกับกำลังค่อยจะกลับรถ
จังหวะนั้นมีเก๋งสีขาวขับมาทางตรงพุ่งชนอย่างจังอะ

แล้วคนขับเก่งก็ลงมาดูคนเจ็บ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไร
ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาพยุงตัวเองขึ้นมาได้อยู่
แต่ก็ต้องเตือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่
ซ้ายมองขวาดีอย่าชะล่าใจ
ถ้าจะกลับรถเนี่ยก็ต้องกลับในที่ที่เขาให้กลับ
อาจจะไปไกลหน่อยเสียเวลาหน่อย
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินอันนี้สำคัญกว่า

ใกล้หรือไกลใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุเอามาเตือนกันนะคะ

ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัย
ชมข่าวแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่เรามาเตือนกันนั้นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ